ทางหน่วยคอมมันโดกองปราบปรามถึงกว่าร้อยนายค่ะ
วันนี้เปิดปฏิบัติการเข้าไปปิดล้อมตรวจค้น
ซึ่งเป็นจุดเป้าหมายทั้งหมด สี่ จุดทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับคดีนายชูวงแทร่ตั้ง
รวมทั้งคดียาเสพติดที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินค่ะ
สามารถยึดทรัพย์สินรวมทั้งเอกสารต่างๆไว้ตรวจสอบได้จำนวนมากนะคะ
เราไปติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
คอมมันโดกองปราบปรามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกัน
และปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
นำหมายค้นสารอาญารัชดาพิเศษเข้าตรวจยึดบ้านหลังใหญ่
เลขที่ หนึ่งหกทับหนึ่ง และ หนึ่งหกทับสอง
ภายในซอยนวมินเจ็ดสิบสี่แยกเก้าเขตบึงกลุ่ม
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวอโนไทยฉัดวรางกูล

เวลาผ่านไปกว่าสามสิบนาที
ยังไม่มีท่าทีตอบรับจากคนภายในบ้าน
ตำรวจจึงเริ่มใช้ยุทธวิธีเข้าดำเนินการ
จากการสืบสวนขยายผลและตรวจสอบเส้นทางการเงินของปปง.
ทำให้ทราบว่าบ้านหลังนี้รวมไปถึงทรัพย์สินอื่นๆ
อีกหลายรายการของนางสาวอโนไทย

ขบวนการยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ

พี่ข้างหลัง
พื้นที่และเจ้าหน้าที่ปปง.
กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจค้นภายในบ้าน
พบเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นจำนวนสองหลังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ซึ่งอีกหลังเป็นบ้านที่ไม่มีเลขที่
เปิดเป็นอาคารสำนักงานและโกดังเก็บสินค้า

พร้อมยึดรถยนต์เจ็ดคันรวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ขณะที่คนงานซึ่งเป็นชาวต่างด้าวหกคน
แบ่งเป็นชายสี่คนหญิงสองคน
ซึ่งยอมรับว่าเป็นผู้ดูแลภายในบ้าน
แต่ไม่รู้เห็นว่าเจ้าของบ้านหลังนี้
มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
ปฏิบัติการปูพรมตรวจค้นบ้านเป้าหมายตามความผิดฟอกเงิน
เข้าตรวจค้นอีกสองจุดสำคัญ
คือเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สามสามสามทับเก้าสี่ ภายในหมู่บ้านวิสตาพาร์ค ย่านราชพฤกษ์
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวกันธนาศิวาธนพล
และบ้านของนางสาวอุรชาวชิรกุณฑลอดีตโบรกเกอร์
ภายในหมู่บ้านบางกอกบุรวาสพระรามเก้า
ซึ่งทั้งสองเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญากรุงเทพใต้
ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และร่วมกันปลอม
และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมหรือรับของโจร
กรณีรับโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้ง
อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่กว่า สามร้อย ล้านบาท
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดบ้านและเอกสารที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงรถยนต์สีขาวหมายเลขทะเบียน
ยหญิงนเนนแปดสองสองสองกรุงเทพมหานคร
เพื่อนำไปตรวจสอบด้วย
สำหรับปฏิบัติการตรวจค้นครั้งนี้

ในการกระจายกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมาย
ที่มีความผิดตามพระราชบัญญัติการฟอกเงิน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

และคดีโกงหุ้นนายชูวง

และพยานวัตถุที่เกี่ยวข้องทั้งหมด